เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในท้องที่สพเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
วันก่อนเรานำเสนอข่าวบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งคลั่งค่ะ
ลักษณะคล้ายกันเลยหลอนยานะฮะ
แล้วสิ่งที่ตามมาก็คือซ้ายท่อนเหล็กขวาถือมีด

ครูจะทำร้ายนักเรียนแล้วก็ครูในโรงเรียนนะคะ

โดนทำร้ายร่างกายอาการเนี่ยโอ้โหสาหัสเหมือนกันนะคะ
เพราะไอ้ท่อนเหล็กแล้วก็มีดที่มันถือมาเนี่ย
ไปทำร้ายร่างกายผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ที่ตั้งใจมาช่วยระงับเหตุนะฮะ
สุดท้ายผู้ชายคนนี้คนที่ก่อเหตุเนี่ย

ตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะ
เอาจุดเริ่มต้นก่อนจุดเริ่มต้นเนี่ยคือเหตุการณ์มันเกิดที่โรงเรียน
บ้านดงศรีสำรานตำบลบ้านเหลาอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี
ชาวบ้านโดยเฉพาะครูและนักเรียนเนี่ยคือต้องยอมรับนะคะ
เนี่ยจุดนี้เขาอยู่กันแบบหวาดภาวะนะ
บางครั้งถึงขั้นว่าต้องปิดประตูหน้าต่างห้องเรียนเพื่อทำการเรียนการสอน
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นย้อนกลับไปเลยค่ะ
จุดเริ่มต้นคือ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาคนก่อเหตุเนี่ยชื่อเล่นว่าป๊ะ
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ชื่อจริงก็คือนี่ค่ะคนนี้
นายทศพลพันโพคาเป็นชาวบ้านในท้องที่นั่นแหละ
ของบ้านดงศรีสำรานนายป๊ะคนนี้อาศัยอยู่ในบ้านคนเดียว
แล้วบ้านเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนถือท่อนเหล็ก
ถือมีดเข้ามาอารวาสครูจะเผาโรงเรียนนะคะ
ครูก็เลยไปแจ้งให้นายภูศิษฐ์โยสุวรรณ
แต่สุดท้ายผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผู้ใหญ่บ้านที่ชื่อว่าภูสิตเนี่ย
ก็ถูกนายป๊ะใช้ท่อนเหล็กทุบศีรษะ
แล้วก็เอามีดจ้วงแทงคอได้รับบาดเจ็บสาหัส
เห็นคอไหมคะได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
จากนั้นนายป๊ะเนี่ยก็ไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านหลบหนีไป
ชาวบ้านก็เลยไปแจ้งเพจดังของจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
นายป๊ะคนนี้เป็นบุคคลอันตรายและยังไม่สามารถจับกลุ่มได้
ให้พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีและพื้นที่ใกล้เคียง
โปรดระมัดระวังนายป๊ะคนนี้
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายค่ะ
ตำรวจทำงานไว้นะไปติดตามจับกลุ่มนายปะได้แล้วค่ะ
ไปจับกลุ่มตัวได้นี่เห็นไหมที่อำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกชะลิดศรีหานูนะคะ
เป็นผู้กำกับสพเพลอุดรธานีให้ข้อมูลบอกว่า
คือที่ผ่านมาตำรวจก็พยายามทำงานนะ
รวบรวมพยานหลักฐานขอสารอนุมัติออกหมายจับนายป๊ะ
แล้วไปตามจับกลุ่มตัวมาได้ค่ะ
พยายามติดตามจับกลุ่มตัวมาตลอดนะฮะ
คือไปพบว่าผู้ต้องหาเนี่ย
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ที่ขโมยจากชาวบ้าน
ในจังหวัดกาลสินไปตามจังหวัดกาลสิน
นครราชศรีมากลับมาที่อุดรธานี
แล้วล่าสุดไปกบนานอยู่ที่จังหวัดพิศนุโลก
ตำรวจเขาก็เลยประสานตำรวจในท้องที่
ก็คือสพวัดโบดที่พิศนุโลกให้ตามจับกลุ่มตัว
แล้วเห็นไหมฮะตำรวจสองท้องที่เขาประสานกัน
สุดท้ายตามจับกลุ่มตัวได้ค่ะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับครูผู้สอนนักเรียนชั้นป ห้า และป หก
คุณทิติพรธรรมเจริญนี่ครูคนนี้
เล่าบอกว่าทุกวันจะได้ยินเสียงในป๊ะหรือว่านายทศพล

อารวาสในบ้านบางวันก็เดินเข้ามาที่โรงเรียนนะคะ
แต่ช่วงกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักที่ผ่านมา
ในป๊ะคนนี้อัลวัดหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น
บางวันวิ่งเข้าไปในโรงเรียน
ไล่ทำร้ายร่างกายครูผู้ชาย
จนต้องปิดประตูห้องเรียนเนี่ยสอนนะคะฝ่ายปกครองตำรวจ
เคยนำตัวนายทศพลนายป๊ะคนนี้
บำบัดยาเสพติดแล้วไม่กี่วันก็ปล่อยออกมา
ทำให้ครูนักเรียนต้องอยู่กันแบบระแวงหวาดภาวะ
พอทราบข่าวว่านายป๊ะถูกจับกลุ่มแล้วนะ
โอ้ทุกคนเฮเลย

ดีใจค่ะเพราะว่าถ้าถ้าจับได้จริงก็คือไม่
คืออยากให้ลงโทษแบบหนักคือถ้าไม่ปล่อยออกมาได้
ก็ยิ่งดีเลยค่ะแบบถึงจะบำบัดอะไรแล้ว
คือมันอยู่ด้วยความเสี่ยงจริงค่ะ
เสี่ยงที่สุดก็คือบ้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียน โอ้ใช่

ไม่ไม่มีใครไม่กลัวหรอกค่ะหนูว่านะ
ขนาดตัวหนูเองกลัว

แสดงความอัดอั้นตันใจระเบิดออกมานะ
ต้องอยู่ร่วมสังคมกับคนแบบนี้นะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจแจ้งข้อกล่าวหา

ข้อหาคือพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
กรณีที่ไปทำร้ายร่างกาย

ตั้งใจฆ่าแต่ฆ่าไม่สำเร็จ

คนข้างเราเขาคิดอะไรอยู่
เขาจะมาฆ่าเราหรือเปล่าเขาเมายาหรือเปล่า

ก็ต้องแก้ไขและป้องกันกันที่ต้นเหตุ